พาไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะคุณชนะนะพาไปที่นครราชศรีมานะคะ
คุณผู้ชมที่นี่เนี่ยถือว่ามีสถานที่อีกแห่งหนึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวใหม่
ใครที่ชื่นชอบธรรมชาตินี่พลาดไม่ได้เลยไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันสวยงามขนาดไหนค่ะ
นี่เลยไปเช็คอินกันที่ตำบลบ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
คุณดูสิคะสะพานไม้ทอดยาวไปกลางลำน้ำอุ้ยงดงามแบบนี้นะคะ
สะพานไม้แห่งนี้ชื่อว่าสะพานข้ามบารายสวรรค์ สาเหตุที่ใช้ชื่อนี้
เพราะว่าบึงบ้านปรางแห่งนี้นะคะเป็นบึงน้ำหรือว่าบารายบารายเนี่ยแปลว่าบึง
คือเขามีมาตั้งแต่สมัยหลายร้อยปีมาแล้วล่ะค่ะอยู่คู่เคียงกับปราสาทปรางบ้านปราง
แล้วก็ถือว่าเป็นการเผยแพร่เรื่องราวของประสาทปรางบ้านปรางให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักกันมากขึ้นด้วย
สะพานไม้นี้ค่ะเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้าน เขาสร้างขึ้นมานะคะในพื้นที่ร้อยไร่
เป็นระยะทางกว่าสามร้อยเมตรเลยค่ะเนี่ยค่ะเดินไปได้นะคะเป็นสะพานเหนือผืนน้ำ
ทำให้ใครที่ไปเที่ยวเนี่ยอุ้ยได้สัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติ ใช่

เขามีรั้วกั้นให้อยู่คุณก็เดินไปตามทางแต่
ก็จะได้ชมดอกบัวหลวงสวยนะคะรับอากาศบริสุทธิ์กันเต็มปอดเลย
โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะจะมีประชาชนมีนักท่องเที่ยวมาชมความงามของสะพาน
แล้วก็มาชมความงามของธรรมชาติกันมากมายนะคะ
เพราะว่าที่นี่นี่นะอากาศมันโล่งเห็นไหม
ลมมันก็จะพาดเย็นตลอดเวลามานั่งพักผ่อนหย่อนใจชิว
แฟนรายการหลายคนนะคะอยากจะไปเที่ยวสะพานไม้ข้ามบารายสวรรค์แห่งนี้นะคะ
ก็ต้องบอกเลยว่าไปกันได้แล้วนะจ๊ะ
อยู่ที่บ้านปรางอำเภอคงจังหวัดนครราชศรีมา
นี่ที่นครราชศรีมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะ
ที่ ธรรมชาติก็ยังอนุรักษ์เอาไว้ดีแล้วก็เป็นมีพื้นที่ป่าเยอะมาก
ใช่เป็นจังหวัดใหญ่มีที่ท่องเที่ยวหลายแนวธรรมชาติก็มีเยอะนะคะ
ความสวยงามทันสมัยก็มีเยอะเหมือนกัน